ช่วงนี้ลมเย็นมาปะทะหน้า

ศุกร์นี้ลอยกระทงเย็นแน่

เหมาะแน่แต่คุณคุปตนันนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ตกแน่นอน

จากภาคใต้แล้วภาคกลางกรุงเทพมหานคร

เกิดจากอะไรฝนลมหนาวที่มาในครั้งนี้
จะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
ไปซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมหรือเปล่า

จากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไป

ยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

ก็มีหมอกบางนะครับปกกลุ่มยอดตึกรวม
มีฝนละอองกระจายบางในบางจุด

กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปก่อตัวแถว

เน้นตั้งแต่บริเวณตอนกลางไป
จนถึงตอนล่างนะครับใครอยู่บริเวณ
ดังกล่าวเช้านี้จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็
คงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฟ้าสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็เกิดมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่
บริเวณตอนกลางของบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ในขณะที่จุดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ครับ
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก
ส่งผลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อมนี้อย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้า
แต่ว่าการเคลื่อนตัวมาในระยะนี้

ก็จะทำให้ความรุนแรงนั้นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ

เคลื่อนตัวนั้นเคลื่อนตัวไปทิศตะวันตกเหมือนกันนะครับ
ว่าจะขึ้นฝั่งแถวบริเวณประเทศเวียดนาม

ก็จะเริ่มส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ

เป็นช่วงที่อากาศเย็นอ่อนกำลังลงไปพอดีนะครับ
อาจจะทำให้เกิดฝนตกเยอะหน่อยในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้หลายคนวางแผนไปลอยกระทงกันนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
จะเป็นจุดที่อาจจะต้องรับมือกันหนักหน่อยนะครับ

คือบริเวณที่มีฝนสะสมเยอะเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราธานี

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังสถานการณ์ฝน

บริเวณที่มีฝนตกหนักคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปก็เพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับ
จากว่ากระแสลมตอนนี้เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกไปตะวันตกนะครับ
คลื่นก็จะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
ส่วนฝนก็จะน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอน
แต่ว่าใครที่ไปเที่ยวก็มีโอกาสเจอฝนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ตอนบนตอนกลางฝนถึงแม้ว่าจะตกนะครับ

เพราะว่าเป็นฝนที่เกิดจากความชื้นค่อยมาดันลมหนาวออกไปนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานก็อาจจะมีตกหนักอยู่บ้างนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของภาค
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

รวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศที่ตอนกลางวันบางจุดบางพื้นที่อาจจะร้อนอยู่

ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป